เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่แยกราชประสงค์หน่อย

ได้มีการนัดหมายกันสี่โมงเย็นวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะเห็นบอกว่า
เริ่มมีคนทยอยเดินทางมาแล้วนะคะ

คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
สดมาจากแยกราชประสงค์เชิญค่ะ

สถานที่สำคัญหลายจุดนะคะ
รอบแยกราชประสงค์เริ่มมีการเตรียมความพร้อมค่ะ
นำแผงเหล็กมากั้นบริเวณด้านหน้า
เพื่อป้องกันการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
หลังจากที่แก่นำของกลุ่มคณะรัศดรประกาศนะคะว่า
ให้มารวมตัวกันที่บริเวณแยกราชประสงค์ตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกา
จึงจำเป็นจะต้องมีการรักษาความปลอดภัยค่ะ
บริเวณสี่แยกราชประสงค์ในช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
ก็ยังคงไม่มีความผิดปกติเกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการประกาศไว้ว่า
จะมารวมตัวกันในเวลาสิบห้านาฬิกาค่ะ
แล้วก็จะเริ่มจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกาของวันนี้ค่ะ
เดียวกันค่ะก็มีมวลชนบางส่วนรวมถึงสื่อมวลชนนะคะ
ปักหลักรอติดตามสถานการณ์อยู่ที่บริเวณแยกราชประสงค์แล้วค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของทางห้าง
ได้นำแผงเหล็กมากั้นที่บริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้า
จากการสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ
ก็บอกว่าเมื่อถึงเวลาที่ห้างสรรพสินค้าเปิด
จะทำการเปิดประตูเข้าเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ
แล้วก็จะมีการกำชับดูแลความเรียบร้อยให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการนะคะ

นอกจากนี้นะคะจากการ ตรวจสอบแล้วก็ดูโดยรอบแล้วนะคะ
ได้ เห็นว่ามีตำรวจนะคะได้มีการวางมาตรการในการดูแลภาพรวม

ทางถนนราชดำเนินซีกซ้ายตั้งแต่ห้างบิ๊กซีเกสรพลาซ่ามายังถนนมายังอมรินทร์พลาซ่าค่ะ
และโซนตั้งแต่เซ็นทรัลเวิลสยามภารกรตรงถนนพระราม๑

โดยได้มีการเตรียมกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะมีแก่นำบางส่วนนะคะที่ยังไม่ได้ถูกควบคุมตัวค่ะ
ล่าสุดนะคะนายพานุพงศ์จัดนอกหรือว่าไม้ระยองนะคะ
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คค่ะว่า
ให้มวลชนทุกคนนะคะนัดมารวมตัวกันที่แยกราชประสงค์

แล้วก็จะมีการระดมมวลชนมาปักหลักชุมนุมที่นี่
ส่วนแก่นนำคนอื่นนั้นนะคะแม้ว่าจะมีการควบคุมตัวอยู่
แต่ก็ยังยืนยันว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้น
ที่แยกราชประสงค์เย็นนี้จะมีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศช่วงเช้านะคะที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะมีการเริ่มชุมนุมในเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากแยกราชประสงค์ค่ะ

ส่วนภาพรวมการดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่
ภายใต้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งตำรวจเองก็เตรียมกำลังพลไว้นะฮะสิบสามกองร้อย สองพัน นาย
ในการดูแลพื้นที่แยกราชประสงค์แห่งนี้
เพราะว่าเป็นการแถลงมาจากพลตำรวจตรีปียะตะวิชัย
รองผู้ประชาการตำรวจนครบานที่ขึ้นแท่นแถลง
พร้อมกับทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับ
โดยบอกว่าเรื่องของการดูแลพื้นที่แยกราชประสงค์นี้
จะแบ่งออกเป็นสามโซนหลักนะฮะ
โซนหลักดังกล่าวนั้นมีโซนอะไรบ้าง
ก็ไล่มาถึงสถานีสยามไล่ไปถึงนู่นเลยฮะ

พันธุ์ตำรวจเอกอัศวยุทธ์นุษย์พุ่ม
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกดูแลด้านบน
โซนที่สอง คือถนนราชดำริซีกขวา นะครับ
เกษรพลาซ่าอะไรนี้อยู่ซี่ขวาหมดเลยนะฮะ
แล้วก็ข้ามฝั่งไปยังอมรินพาซ่า
หรือว่าสารเท้ามหาพรมเนี่ยนะฮะ
ก็อยู่ซีกขวาของแยกราชดำริ
อยู่ในความรับผิดชอบของพลตำรวจตรีโสพลสารพัฒน์
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า

ส่วนซีกซ้าย ของแยกราชดำริ
ถนนราชดำริก็จะมีห้างอะไรบ้างล่ะฮะ
ไปจนถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับ
จะเป็นความรับผิดชอบของพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหก
จะใช้กำลังตำรวจทั้งสิ้น สิบสาม กองร้อย

ตอนนี้ สิบสองนาฬิกาแปดนาทีแล้ว
จริงตำรวจเข้าไปในพื้นที่บางส่วนแล้วนะครับ
ในการดูแลรักษาความปลอดภัยโดยรอบของพื้นที่

โดยขอให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางเลี่ยง

ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ก็จะถือว่าเป็นเส้นทางสำคัญเหมือนกันนะ
ตรงนี้ใจกลางเมืองพอดีนะฮะ
ส่วนเรื่องของเส้นทางต่างนั้นนะครับ
พลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอก
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

นัดหมายกันของกลุ่มผู้ชุมนุม
บริเวณแยกราชประสงค์นี้นะครับ
ประเมินว่าอาจจะกระทบการจราจรสามเส้นทางหลัก

ตั้งแต่แยกราชดำริถึงแยกประตูน้ำ
ถนนเพลินจิตตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงแยกชิดลม

ตั้งแต่ตรงแยกราชประสงค์ถึงแยกเฉลิมเผ่าเลยนะครับ
พร้อมกับแนะประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าว

คือ สิบสอง เส้นทางนะครับ
ก็ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวที่ผมแจ้งไปนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีจีรสันยังบอกอีกนะครับ
ว่าขณะนี้ยังไม่พบการรวมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุม
แต่ได้สั่งการให้ตำรวจจราจรเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่

หากมีการชุมนุมขัดขวางเส้นทางการจราจร
แน่นอนครับมันจะกระทบถึงการจราจรเป็นวงกว้าง
โดยเฉพาะช่วงเย็นก็ถือว่าเป็นช่วงของการเลิกงานนะครับ
นอกจากนี้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยถึงเส้นทางโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลด้วย
บอกว่าถึงขณะนี้ถนนราชดำเนิน
สามารถสัญจรได้ตามปกติแล้ว
เพราะเจ้าหน้าที่ไปดูแลเรื่องการจราจรอย่างเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้ก็บรรยากาศที่แยกราชประสงค์ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะฮะ